มีคนคนหนึ่งไปซื้อลองกองมา

ทีนี้พอวางอยู่ก็มองไป
อะไรจะหยิบขึ้นมากินอยู่แล้วนะ

ตรงก้านมันอยู่ข้างในเลย
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมมันคืออะไร
แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าอันตรายมากนะฮะ
คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีเลยนะฮะ อย่าหยิบนะ สายตาดีค่อยๆมองดูว่า
คืออะไร เอาจริงนะเนี่ยมองไกลนึกว่าเชื้อรา
คุณผู้ชมไม่ใช่เชื้อราไม่ใช่แมลง
แต่เป็นงูทั้งตัว
คุณผู้ชมมันเลื้อยอยู่ในพวงลองกองแบบนี้นะฮะ
นี่เขาบอกว่าถ้าไม่สังเกตดีนะ
หรือว่าหยิบขึ้นมาเด็ดเอาลูกลองกองมาทาน

ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะถูกฉกหรือเปล่า

หยกขออนุญาตนำมาออกอากาศนะ
เพราะว่าจะได้เตือนภัยกัน
นี่งูตัวเป็นตัวเล็กหน่อยนะมันขดอยู่แบบนี้
เลื้อยให้ชวนขนลุกแบบนี้นะฮะ
แต่โชคดีครูหยกบอกว่าไม่มีใครได้รับอันตราย

งานนี้ไม่รอดพ้นชาวเน็ตแห่แชร์ข้อมูล
บางคนบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเลย

แต่บางทีนะเจอทั้งงูทั้งกิ้งกือแมงป่องก็มี
แหล่งรวมสาพัดสัตว์เลยนะครับ

บางคนก็มาสันนิษฐานว่าเป็นงูปล้องฉนวนลาว

เพราะลายของมันมันเหมือนงูอะไรรู้ไหมคุณ

บอกเป็นงูทับสมิงคลาหรือเปล่า
งูทับสมิงคลาก็ดำขาวแบบนี้
แต่งูทับสมิงคลานะพิษรุนแรงเอาถึงตายเลยคุณ
เห็นตัวเล็กแบบนี้บางคนบอกเออมันแยกไม่ออกนะ

ก็เอาคลิปนี้มาเตือนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะคุณนะ

ผมขนลุกขนพองสยองก้าว
เพราะว่าแหมลองกองผลไม้ที่เราก็กินกันอยู่ไง